กันที่สาวคนนี้เลยนะคะที่มาพร้อมกับเรื่องราวดี
เธอไม่ได้มากับคุณแม่แค่สองคนนะ
พาคุณหลานน้องอัญชันวัยแปดเดือนมาร่วมงานด้วยนะคะคุณผู้ชม
บมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตรำลึกห้าสิบปีครูเพลงสุรพล
สาวแพนเนี่ยก็ได้อุ้มหลานรักน้องอัญชันวัยแปดเดือนมาทักทายแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมขยับมาใกล้จอเลยเดี๋ยวจะได้เห็นความน่ารักของน้องกันนะคะ
ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าคุณยายแพมเนี่ยหลงหลานแบบหัวปักหัวปำกันเลยนะ
และคำถามยอดฮิตที่ว่าอุ้มหลานแล้วเมื่อไหร่คุณแพนจะอุ้มลูกตัวเองสักทีละคะ
ถ่ายรูปทั้งแบบว่าโพสต์ท่าทั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนคือสิ่งที่เขาเห็นเราเขาก็จะซึมซับไปด้วย
ก็เลยมีท่าอะไรแบบนี้ทำตามเราเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าให้เขาต้องทำแบบที่เราทำไหม
ก็คงไม่ได้เลือกให้ทำแบบนั้นเอาที่เขาชอบดีกว่าค่ะ

เออพอเห็นหลานแล้วแบบต้องกุมขมับเลยค่ะ
เลี้ยงเด็กคนหนึ่งรายละเอียดเยอะมาก
ก็ต้องแบบว่าหันกลับมาหันมากลับมากอดแม่หนึ่งที
แล้วก็บอกว่าน้องกว่าจะเป็นเราวันนี้หรือเป็นแบบเด็กทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทุกอย่างต้องใช้เวลามาก
ก็ยังไม่ได้บอกว่าไม่อยากมีหรืออะไร

สาวแพนเขาทิ้งท้ายบอกยินดีพาหลานไปรับงานได้แบบสบายมากเลยนะคะ
น้องอัญชันเนี่ยชอบเล่นชอบแต่งตัวตามคุณน้าดูนะคุณดู

เนี่ยใส่มาแมทกับคุณแพนเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะ

แล้วนี่ก็วัยแปดเดือนด้วยนะคะก็เริ่มจะรู้ความกันบ้างแล้วนะคะ
คือจะบอกว่าคุณแพนเองเนี่ยตอนนี้ถึงจะบอกว่ายังไม่พร้อม
แต่จำได้ไหมก่อนหน้านี้เธอเคยบอกเอาไว้ว่า
ถ้าเรียนจบปริญญาเอกเมื่อไหร่ก็ยินดี

อันนี้เราก็ต้องมารอรุ้นกันนะใบตองนะ